ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาการขาดแคลนสารอาหารในนักเรียนบ้างนะครับ
ตอนนี้โรงเรียนในชนบทของจังหวัดเชียงราย
ก็ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับด้วยตัวเอง
เพื่อเป็นการสร้างอาหารแล้วก็เป็นการสร้างโครงการอาหารกลางวัน
ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนสารอาหารให้กับเด็กเองด้วยครับ
เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนริมวังสอง
จะใช้เวลาช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนและช่วงเย็นหลังเลิกเรียน
ทำการเกษตรหลากหลายรูปแบบ
ทั้งการเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ และเพาะเห็ดนางฟ้า
โรงเรียนริมวังสองเป็นโรงเรียนบนภูเขาห่างไกล
ตั้งอยู่ในอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่มีรายได้น้อย
กิจกรรมการเกษตรที่เด็กร่วมกันทำ
ไม่ใช่เพียงแค่การฝึกอาชีพ
แต่เป็นวัตถุดิบสำหรับอาหารกลางวันของพวกเขาด้วย
โรงเรียนแห่งนี้ได้รับทุนอาหารกลางวันปีละ หนึ่งแสน บาท
จากโครงการทุนอาหารกลางวันอย่างยั่งยืนจากสิงห์
โดยนำเงินค่านั่งรถชมไร่สิงปาร์คในจังหวัดเชียงรายมาสนับสนุน
ซึ่งทางโรงเรียนริมวังสองได้นำมาจัดซื้อเครื่องครัว
เครื่องกรองน้ำสำหรับใช้ในหมู่บ้าน
รวมทั้งเป็นเงินทุนในการทำการเกษตร
เพื่อเป็นวัตถุดิบสำหรับอาหารกลางวัน
เด็กก็จะ แบ่งหน้าที่นะครับ
ฐานเพาะเลี้ยงกบนะครับก็จะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งไปดูแลนะ
ฐานเพาะเลี้ยงปลาดุกก็จะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
ทั้งหมดที่เราสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กนะครับ
ก็เรามีพื้นที่เหลืออยู่นะครับบริเวณด้านหลังโรงเรียนนะครับ
ก็คุยกันนะครับว่าเด็กอยากจะเพาะอยากจะปลูกอะไรนะครับ

เป็นโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย

โดยมูลนิธิพระยาพิรมพักดี
ซึ่งเด็กนักเรียนทุกระดับชั้นจะได้เรียนรู้การทำการเกษตร
เพื่อปลูกฝังให้มีทักษะความรู้ในกระบวนการทำงาน
เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง
เลี้ยงไก่ไข่เพาะเห็ดการปลูกผักพืชสมุนไพร
การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำ อี เอ็ม การแปรรูปอาหารค่ะ
กรรมเด็กก็จะได้ทำ ทำทุกฐานทุกกิจกรรม ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจน
กิจกรรมเหล่านี้ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากมูลนิธิมาเป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปี
ซึ่งในปีนี้ทางโรงเรียนได้แบ่งกำไรจากการขายผลผลิตทางการเกษตรให้แก่เด็กนักเรียน
เพื่อให้เด็กมีความภาคภูมิใจ
และได้รับผลประโยชน์จากกิจกรรมที่ตนเองมีส่วนร่วม